ไปบุรีรำกันต่อครับผู้ชายคนนี้อายุสี่สิบเจ็ดปีมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง
ไม่รู้คิดยังไงปีนต้นจานสูงแปดเมตรอะ นะฮะปีนขึ้นไปนะครับโอ้โห
เพื่อนพยายามปีนขึ้นไปเกลี้ยกล่อมเอามีดฟันเพื่อนซะนะครับ
เขาขึ้นไปอยู่บนนั้นนะครับตั้งแต่บ่ายสามของวันหนึ่ง
จนกระทั่งบ่ายสองของอีกวันหนึ่งนะฮะ จะยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
ตำรวจสพแคนดงนะครับรับแจ้งว่ามีคนปีนต้นไม้สูงแบบข้ามวันข้ามคืน
อยู่กลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านนะครับชื่อว่าหมู่บ้านบ้านงิ้วตะบนสะบัว
อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำจึงประสานหน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลแคนดง
กู้ภัยสว่างจัญญาธรรมเข้าตรวจสอบนะครับนี่แหละฮะขึ้นไปแบบนี้
โอ้โหไปอยู่บนยอดเลยนะ ที่เกิดเหตุพบนายชาตรีบุตรทองอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาอาชีพคือเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งปีนขึ้นไปบนต้นจานฮะแบบนี้ฮะ
สูงกว่าพื้นดินประมาณสักแปดเมตร ในลักษณะนั่งอยู่บนกิ่งบนยอดด้วยนะครับสะพายกระเป๋าผ้าในมือถือ
ดอิโต้แกว่งไปมาครับเบื้องต้นทราบว่านายชาตรีเนี่ยปีนต้นจากตั้งแต่บ่ายสามนะฮะของหกกุมภาพันธ์ จากนั้นนายชาตรีก็บอกว่าหิวน้ำหิวน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ให้นายมนตรีเหล็กผาอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้เป็นใคร
เป็นเพื่อนที่เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งด้วยกันนี่แหละครับนะฮะปีนเอาน้ำขึ้นไปให้
พอได้น้ำปั๊บชาตรีดื่มปั๊บเอามีดฟันหัวเพื่อนเลยเอามีดฟันหัวมนตรีเลย
เลือดอาบครับคุณผู้ชมครับค่ะเจ้าหน้าที่ต้องเข้าช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
เย็บแผลไปสิบเข็ม ต่อมาครับนายชาตรีก็ลงจากต้นไม้
แล้วก็ยังถือมีดอิโต้อยู่ไล่ฟันคนที่ไหนคนมามุงดูใช่ไหม
ผมไล่ฟันเลย เจ้าหน้าที่ชาวบ้านหนีเอาตัวรอดแล้วคนนี้ครับ
ดาบตำรวจสุกิตเกียววานิชท่านอายุสี่สิบสี่ปีท่านตัดสินใจบุกเข้าชาร์จ
แล้วถูกมีดฟันแขนซ้ายได้รับบาดเจ็บเย็บไปสี่เข็มท่านนี้นะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันจับกลุ่มนายชาตรีเอาไว้ได้
นายวิมลเทพนมอายุสี่สิบสามปีเป็นเพื่อนคนงานนะครับ
เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะฮะเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะชาตรีก็บ่น
บนบอกมีคนจะตามฆ่านะครับ
อาการแบบนี้มันคล้ายอะไร จากนั้นก็หายตัวไป
ส่วนจะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่เขาไม่ทราบนะครับ
เดี๋ยวตำรวจคงต้องตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของเขาด้วยล่ะฮะ